ชนกันกลางสี่แยกห้าคันรวดนะครับที่จังหวัดสมุทรปราการ
ที่สำคัญคือ ขี่กันอย่างนั้นเลยเหรอ?
มันเป็นรถใหญ่ คือ พลิกอัพเนี่ยไม่ได้ถอยหลังไปขี่นะ
แต่โม้ปูนชนรถเก๋งชนรถเก๋งเสร็จมันมุดดอมเออมันมุดเข้าไปใต้ท้องรถกระบะ
ครับคุณผู้ชมครับโอ้โหดูสิต้องแรงขนาดไหนอะเนี่ย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแยกลานทรายครับซอยสุขสวรรค์เจ็ดสิบหก
พระประแดงสมุทรปราการช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้ในที่เกิดเหตุเห็นไหมรถโม้ปูนฮะ
นะครับชนกับรถเก๋งเชฟโลเลสสีเงินสภาพพังยับหลังคายุบกระจกแตก
มุดเข้าไปอยู่ใต้อีซูซูสีฟ้านะครับสภาพหน้ารถพังยับเหมือนกัน
ชนต่อต่อต่อต่อต่อกันนับได้ห้าคัน ในที่เกิดเหตุนะครับ
ยังพบผู้ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยสองคนคือนายชูชาตินินสิราอายุหกสิบเอ็ดปี
คนขับรถเก๋งแล้วก็นางพัชนีละลายอายุห้าสิบสี่ปี
ทีมกู้ภัยเร่งประถมพยาบาลและพาส่งโรงพยาบาลบางประกอบสามครับ
ดูสิครับตกใจฮะ ตกใจร้องไห้ครับ
แล้วเจ้าหน้าที่ต้องปิดการจราจรนานกว่าหนึ่งชั่วโมง
พอเคลียร์พื้นที่ได้นายมานิดโคตะขุนคนขับรถโม้ปูนมาเล่าก่อน
บอกว่าเขาก็ขับรถมาจากท้ายซอยสุขสวรรค์เจ็ดสิบหกนี่แหละพี่
มุ่งหน้าไปปากซอยพอมาถึงจุดเกิดเหตุเห็นรถคันหน้าเนี่ย
ผมชะโงกดูแล้ว มันเหมือนรถจะติดแล้วก็หรือเคลื่อนตัวได้เล็กน้อย
ก็พยายามจะเบรกใช่ไหมปรากฏว่าเบรกไม่อยู่แล้วครับ
เบรกไม่อยู่แล้วก็เกิดเหตุขึ้นนี่เขาเอารถมาลากมาดึงโอ้โห
สงสารรถเก่งจังเลยทั้งหน้าทั้งหลังทั้งบนหมดทั้งคัน
ขณะที่นายชูชาติคนขับรถเก๋งโอ้คุณผู้ชมรอดมาได้ นะครับ
เล่าบอกว่าเขาขับรถจะไปรับภรรยาพอมาถึงจุดเกิดเหตุนะครับ
มีรถกระบะคันหน้าเบรกเขาก็ปลดเกียร์ว่างต่อมานะครับ
ก็ได้ยินเสียงชนดังสนั่นแล้วเขาตกใจตกใจเพราะอะไร
เพราะจังหวะนั้นเองนะครับคุณผู้ชมครับมันเปิดหมดเลย
ดอมดูฝากระโปรงดิ พับขึ้นมาแบบนี้เลย นี่แหละครับ โอ้โห
รอดตายปฏิหาร แต่เจ็บแน่นหน้าอกนะอ้าวพี่
พี่ต้องดูอาการนะพี่อย่าไว้ใจนะ โอ้นี่อะไรเนี่ย
นี่ครับ เขาบอกว่าถ้ารอดมาได้ครั้งนี้เชื่อในบารมีของเหรียญ มีของ
พระพุทธชินราชนะครับ
รุ่นหลังคาโบสถ์ที่คล้องคลออยู่ตลอดเวลา

เบื้องต้นนะครับตำรวจแจ้งข้อหา
คนขับรถโม้ปูนฐานขับรถโดยประมาท

แล้วก็มีคนได้รับบาดเจ็บครับ